ภาพโป๊ของลูกสาวเอาไว้ค่ะ ไว้ข่มขู่ให้เวลาที่ลูกสาวไม่ยอมไปอะค่ะ ลูกเราก็ถูกข่มขืน แฟนเราถูกยิง แต่สิ่งที่เราได้กลับมา
เคยได้รับความเห็นใจจากนายเลยผู้พันไม่เคยจะถามเราเลยว่าลูกเราเป็นยังไงบ้างทั้งทั้งที่ลูกเราผูกคอตายถึงสองครั้งเราก็บอกเขา
แต่สิ่งที่เขาตอบกลับมา

เขาก็ว่าให้เราออกไปอยู่นอกค่าย

นั่นคือการแก้ปัญหาของเขา
เขามีมนุษยธรรมให้กับเด็กคนนึงไหม
เด็กเป็นผู้ถูกกระทำครอบครัวถูกกระทำ

แล้วก็จะพักราชการพ่อเขาไล่ครอบครัวเขาออกจากค่าย

ก็เพราะว่าเราไม่มีที่อยู่เนี่ย
ผู้พันใจร้ายมากเลย

จริงแล้วเป็นคดีที่อยู่ในอำนาจที่ทหารจะตรวจสอบกันเองนะคะ
เพราะว่าเมื่อมีการกล่าวหาว่าทหารกระทำความผิดแล้ว

แต่ทีนี้เรื่องนี้ที่ออกมาเป็นข่าวแล้วก็มีคนออกความคิดความเห็นเนี่ย
เนื่องจากว่า ตัวคุณแม่ซึ่งเป็นคุณแม่บุญธรรมของน้องผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
มาร้องขอความเป็นธรรมเนื่องจากสามีของเธอเนี่ย

และผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็ทำงานอยู่ในค่ายทหารเดียวกัน
แม้ว่าจะขึ้นสารทหารแต่ก็กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
และถ้าฟังจากเสียงสัมภาษณ์ของคุณแม่ซึ่งคุณแม่ไปร้องสอสอด้วยเนี่ยนะคะ
ก็จะมีความอัดอั้นพอสมควรว่าเอ๊ะตกลงแล้วพอพอผู้บังคับบัญชาทราบเรื่องแล้วเนี่ย
จัดการแบบนี้เธอก็รู้สึกว่าแล้วเรื่องมันจะไปยังไง
รู้สึกว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่เธอคิดว่าควรจะเป็นนะคะ
ที่บอกว่าไม่คิดว่าเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นคืออาจจะมองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าตัวเองมองว่าเป็นผู้ถูกกระทำทีนี้ ในส่วนของการพูดคุยวันนี้นะคะ
คุณแม่ไม่ได้มานั่งในรายการแต่เดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับคุณแม่ตลอดนะคะ
ผู้ที่มานั่งในรายการซึ่งฉันไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้จะสามารถทำหน้าที่อะไรได้อีกหรือเปล่า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องต้องขึ้นสารทหารอันนี้จากที่ตรวจสอบมาเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าเราจะสัมภาษณ์ในทหารท่านใดก็แล้วแต่ที่วันนี้ขอสัมภาษณ์เอาไว้นะคะ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปขึ้นสารทหารเพราะฉันไม่แน่ใจว่าทนายจะเข้าไปช่วยได้หรือเปล่านะคะ
ประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนะคะทนายรัชพลศิริสาครในรายการสวัสดีค่ะ

เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันเรื่องข้อกฎหมายแต่ทีนี้คุณแม่อยู่ในสายกับเราเดี๋ยวนั่งฟังไปพร้อมกันเลยนะคะ
งั้นขอเรียกคุณแม่ว่าคุณบีนะหรือว่าดิฉันอาจจะเรียกว่าคุณแม่ในรายการก็ได้นะคะ
คุณแม่ของน้องอายุ สิบห้า ปีนะคะ ในข่าวเนี่ยจะบอกน้องอายุ สิบสี่ แต่จริงๆแล้วถ้าตรวจสอบจากคุณแม่หรือแม้กระทั่งเราตรวจสอบไปที่ตำรวจเนี่ยแล้วก็มีบางข่าวบอกนะคะบอกว่าน้องอายุ สิบห้า ปีกว่าแล้วนะคะใกล้ๆจะ สิบหก แล้ว
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงอายุเท่านี้กฎหมายก็ยังคุ้มครองอยู่นะคะ

คุณแม่เอาชัดเลยตกลงน้องเนี่ยอายุสิบห้าปีแล้วใช่ไหมคะ

ใกล้จะสิบหกหรือว่าเพิ่งจะสิบห้าหน่อยคะแม่
อ่าสิบห้าใกล้จะสิบหกแล้วค่ะ
ทีนี้ถ้าเรานับตามข่าวข้อมูลที่ออกมาคือถ้าเป็นไปตามที่บอกเนี่ยนะคะคือน้องถูกกระทำมาย้อนหลังไปประมาณครึ่งปี
ตอนนั้นน้องก็ประมาณสิบห้านิดเท่านั้นเองใช่ไหมคะ

คุณแม่เหตุการณ์เนี่ยถ้านับเนี่ยนับว่าเริ่มต้นที่น้องถูกกระทำเนี่ยนะคะตั้งแต่ ต้นปีหรือไปปลายปีที่แล้วคะ
ต้นปีที่ผ่านมานี่ค่ะ
น้องเล่าเหตุการณ์ครั้งแรกให้คุณแม่ฟังไหมคะว่ามันเริ่มต้นได้ยังไง
ทำไมถึงไปถูกกระทำได้ในครั้งแรกเลยอะค่ะ
ซื้อเป็นเพื่อนหน่อยอะค่ะชวนเด็กไปอะค่ะ
เด็กก็ด้วยความที่ไว้ใจค่ะก็เลยไปด้วย
เพราะเห็นว่าเขาฝากซื้อของที่บ้านบ่อย
ลูกสาวก็เลยไปกับเขาอะค่ะ

ค่ะก็หลังจากที่ ลูกสาวได้ขึ้นรถไปกับเขา
แต่ว่าเขากลับพาตรงไปอำเภอจนะค่ะ
โดยลูกสาวก็ได้ทวงถามตลอดว่าจะไปไหนจะไปไหน
เขาก็ไม่พูดเขาว่าเดี๋ยวไปตรงนี้แป๊บเดียวแป๊บเดียวอะค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดก็ได้พาไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะคะ
คือคือคุณแม่อยู่นาทวีใช่ไหมคะ

แล้วก็พื้นที่เนี่ยอยู่ขอบนาทวีใกล้กับจนะเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นเขตติดกันห่างกันประมาณไม่ถึงยี่สิบกิโลค่ะ

เพราะฉะนั้นคือเขาขับรถพาไปที่อำเภอจนะ
ถ้าตามข่าวก็คือไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่จนะในสงขลาเหมือนกันใช่ไหมคะ

คุณแม่น้องเนี่ยเดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดเดียวน้องเนี่ยตามปกติแล้วเนี่ยนะคะ
มีความคุ้นเคยใกล้ชิดสนิทสนมกับทหารคนนี้เหรอคะ
ค่ะเราครอบครัวเราทั้งสองคนรู้จักกันพอสมควรโดยเขาอะเป็นผู้บังคับบัญชาของ
พ่อแล้วก็ เรามีความสนิทสนมกันพอสมควรนะคะ
คือแล้วที่บอกสนิทสนมกันเนี่ยคือสนิทสนมกับตัวเด็กด้วยเหรอคะ
กับเด็กเขาก็เคยคุยค่ะ
เขาเห็นน้องมาตั้งแต่แต่เล็กแต่น้อยเลยไหมคะตั้งแต่ตัวเล็กเลยหรือเปล่าคะแม่
ไม่ค่ะเพราะว่าเขาเพิ่งย้ายมารับราชการที่นี่ค่ะเขามาเห็นตอนที่ลูกสาวโตแล้วอะค่ะ
วันนั้นเนี่ยนะคะตอนที่น้องยอมขึ้นรถไปด้วยเนี่ยคุณแม่ทราบเรื่องราวตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
ไม่ทราบค่ะเพิ่งมาทราบเมื่อวันที่เก้าสิงหาที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
คุณแม่ทีนี้ตอนนั้นตอนที่น้องจะไปไหนเนี่ยตามปกติเวลา
คุณแม่ขออนุญาตถามรายละเอียดนะคะเพราะว่ามันมีรายละเอียดบางอย่างที่ในส่วนของผู้ที่ถูกกล่าวหาเขาก็มีข้อมูลอีกชุดหนึ่งในข่าวนะคะ
ก็เลยถามคุณแม่ละเอียดหน่อยคือในในส่วนของน้องเองเนี่ยวันนั้นเนี่ยนะคะที่บอกว่า ไปกับเขาเนี่ย
ได้โทรบอกคุณพ่อหรือคุณแม่ไว้ก่อนไหมคะว่าจะไปกับคนนี้นะจะไปที่นี่นะเขาชวนไปทำแบบนี้นะได้บอกไว้ไหมคะ
ไม่ได้บอกไว้ค่ะวันนั้นลูกสาวไปโรงเรียนค่ะ

ใช่ค่ะเขาไปรับเด็กจากโรงเรียนทุกครั้งค่ะ
เอาครั้งแรกที่ไปเนี่ยนะคุณแม่ที่น้องถูกกระทำครั้งแรกที่ไปเนี่ยไปรับเด็กออกมาตอนกี่โมงคะ
ไม่ได้ถามว่าช่วงเวลากี่โมงแต่ถามว่าเป็นช่วงเวลากลางวันนะคะ
แล้วตอนนั้นน้องทำไมถึงไม่ปฏิเสธไปล่ะคะแม่ว่า เรียนอยู่ออกไปไม่ได้คุณครูไม่ให้ออกแบบนี้คุณแม่คะ
วันนั้นเป็นวันที่โรงเรียนทำกิจกรรมอะค่ะเด็กสามารถเข้าออกได้อะค่ะเขาก็ได้ไปรับลูกสาว
ลูกสาวเห็นว่าเป็นผู้ใหญ่ที่พ่อแม่ตัวเองนับถือค่ะก็คงไม่เป็นอะไรไปใกล้นี่เองอะค่ะ
คุณแม่ค่ะแล้วตอนที่ เขาเขาโทรมาชวนกันหรือว่าเขาชวนกันไปเนี่ยนะคะตอนนั้นน้องไม่เอกใจเลยใช่ไหม

เป็นการไปไปด้วยกันสองคนครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าฟังจากลูกสาว
คุณแม่ก่อนหน้านี้ตามปกติแล้วเนี่ยนะคะที่บอกว่าครอบครัวสนิทสนมกันเนี่ยนะคะเขา
เขามี พฤติกรรมหรือบุคลิกอะไรที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่แบบเอกใจเริ่มไม่ไว้ใจหรือผิดสังเกตบ้างไหมคะ
ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะก่อนก่อนหน้าที่จะทราบเรื่อง
ไม่ค่ะก่อนก่อนครั้งแรกเลย
คือเคยเคยรู้สึกผิดสังเกตว่าเอ๊ะเขาสนใจถามถ่ายถึงลูกสาวเรามากเป็นพิเศษพูดคุยกันสนิทสนมเนี่ยมีมีไหมคะเคยสังเกตไหม
ค่ะก็เคยเคยสังเกตเขาอะค่ะว่าสายตาที่เขามองลูกเรามันดูแพลวๆค่ะดูไม่น่าไว้ใจอะค่ะ

อ่าเตือนเตือนได้เตือนน้องแล้วค่ะว่าผู้ชายคนนี้เขามีประวัติไม่ดีน้องอย่าไปคุยกับเขานะ

ประวัติ ประวัติส่วนตัวเขาไม่ค่อยจะดีในด้านชู้สาวอะค่ะเขาเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้มากอะค่ะ
คุณแม่ที่บอกว่ารู้จักกันเนี่ยรู้จักกับ ภรรยารู้จักกับลูกของทหารคนนี้ด้วยไหมคะ

ก็รู้จักกับภรรยาเขาด้วยเนาะแม่เขามีลูก กี่คนคะคุณแม่ใช่ค่ะ
เขามีลูกสองคนค่ะลูกสาวหนึ่งคนลูกชายหนึ่งคน
ซึ่งก็รู้จักกันแบบเหมือนกับสองครอบครัวสนิทกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็สนิทพอสมควรนะคะ อ่าคุณแม่ทีนี้เราคุยกันตอนครั้งแรก
น้องบอกว่าน้องถูกพาไปกระทำเนี่ยนะคะแต่ว่าน้องมาเล่าหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วเนี่ย
กว่าจะเล่าให้แม่ฟังคือเก้าสิงหาคมเนาะ

ทีนี้น้องเล่ารายละเอียดไหมคะว่าจากครั้งแรกนั้นเนี่ยแล้วมันเกิดเหตุขึ้นประมาณสักกี่ครั้ง
จนเล่าให้คุณแม่ฟังเมื่อเก้าสิงหาคะ
จนตั้งแต่เดือนมีนามาถึงสิงหาใช่ไหมคะ

ก็เป็นจำนวนหลายสิบครั้งนะคะแต่ว่าขอไม่พูดว่ากี่ครั้งดีกว่า
ได้ซึ่งลักษณะลักษณะเนี่ยมันใกล้เคียงกันหรือว่าเหมือนกันทุกครั้งไหมคะ
เช่น นัดว่าจะออกไปนั่นนัดว่าจะออกไปนี่แล้วก็พาไปที่อำเภอเดิม
ไปที่สถานที่เดิมคือมันเหมือนกันทุกครั้งไหมคะคุณแม่
ที่เหมือนกันทุกครั้งที่ฟังจากวันที่เขาสอบจากสหวิชาชีพนะคะ
คือช่วงหลังเนี่ยจะพาเข้ามาข่มขืนในบ้านพักของเขาเองค่ะ
ก็ในค่ายที่อยู่ด้วยกันนะนะแม่

บ้านคุณแม่กับบ้านเขาห่างกันมากไหมคะในค่ายค่ะ
ห่างกันประมาณห้าสิบเมตรค่ะ

แล้วแล้ว ยังไงคะห่างกันเดี๋ยวนะบ้านอยู่ในค่ายทหารห่างกันห้าสิบเมตรเขา
เขาไปรับมาจากโรงเรียนหรือว่าเขารับจากหน้าบ้านไปเลยคะ
เขารับไปจากโรงเรียนค่ะ จากในโรงเรียนเลยนะคะ
แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นตอนกลางวันเหรอคะคุณแม่
ใช่ค่ะเป็นตอนกลางวันที่ลูกสาวไปโรงเรียนค่ะ

รู้เรื่องแบบนี้บ้างไหมคะว่ามีนักเรียนออกไปตอนกลางวันอย่างนี้

ไม่ทราบว่าโรงเรียนรู้ไหมแต่ว่าที่ได้รู้นี่ก็เพราะว่าคุณครูโทรมาบอกนี่แหละค่ะ
น้องเนี่ยนะคะหลังจากที่เกิดเหตุครั้งแรกเนี่ยแล้วเนี่ย
ครั้งต่อต่อมา ทำไมถึงยังไปอยู่คะแม่
ค่ะก็ลูกสาวได้ปฏิเสธการไปค่ะ
ก็เขาส่งคลิปวิดีโอมาให้ลูกสาว

ลูกสาวพูดคำนี้ว่าจะไปไหม
ถ้าไม่ไปก็จะปล่อยคลิปลงอินเตอร์เน็ตนะ
น้องไม่เคยมีอาการอะไรให้คุณแม่สงสัยตลอด
ตั้งแต่เดือนมีนาคมมาเลยเหรอคะแม่
เพิ่งมามีพฤติกรรมในช่วงหลังที่เราสังเกตได้
ว่าน้องมีอาการเปลี่ยนไปอะค่ะ
เช่นอะไรบ้างคะที่แม่จับสังเกตได้
เพิ่งมาสังเกตในช่วงหลังก่อนที่เราจะเราจะรู้ความจริงทั้งหมด
ลูกสาวมีพฤติกรรมที่เก็บตัวอยู่แต่บนห้องนอนค่ะ
ไม่ทานข้าวแล้วก็ไม่ค่อยพูดค่อยจาค่ะ
ถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบอะค่ะ
หนหลังสุดนี้คือคือแน่ใจแล้วว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ด้วยลูกสาวนั้นกำลังจะออกไปข้างนอกกับคุณแม่ค่ะ
แล้วก็เขาวิ่งผ่านหน้าบ้านพร้อมกับครอบครัวออกกำลังกายในช่วงเย็นนะคะ
ลูกสาวเห็นเขาลูกสาววิ่งเข้าบ้านเลยค่ะ
เข้าบ้านแล้วก็ได้ถามลูกสาวว่ามีอะไรหรือเปล่า
ลูกสาวก็ไม่พูดว่าไม่มีอะไรค่ะลูกสาวก็พูดแบบนั้น
คุณแม่ตอนที่เกิดเหตุครั้งแรกซึ่งเราเพิ่งมาทราบนะคะ
แต่ตั้งแต่มีนาถึงสิงหาเนี่ยนะคะ
เขาไปมาหาสู่ครอบครัวคุณแม่ถี่ขึ้นไหมคะ
เขาก็เวียนมาแถวบ้านถี่ขึ้น
แต่เราไม่ทราบไงว่าเขาได้ทำอะไรไว้อะค่ะ
แล้วในช่วงครึ่งปีที่ว่านี้เนี่ย
ไปมาหาสู่กันสองครอบครัวโดยเฉพาะ ภรรยาของทหารคนนั้นเนี่ยนะคะ
มาหาสู่กันตามปกติเหมือนเดิมไหมคะ
เหมือนเดิมค่ะก่อนหน้านี้มีพัสดุอะไรก็เอาไปให้ค่ะ
หลังจากวันนั้นเนี่ยนะคะพอน้องเห็นเขาหน้าบ้าน
แล้วน้องวิ่งเข้าบ้านแล้วจากนั้นได้คุยรายละเอียดทั้งหมดเนี่ย
สรุปว่าเหตุเกิดตั้งแต่มีนา
แล้วก็มีการข่มขู่ก็เลยทำให้ในครั้งถัดมา
น้องก็เลยยอมไปโดยวิธีการคือไปรับจากโรงเรียนช่วงกลางวัน
มีทั้งไปที่รีสอร์ทในอำเภอจนะ
และก็เกิดเหตุในค่ายทหารซึ่งบ้านเนี่ยห่างกันห้าสิบเมตร

หลังจากที่น้องเล่าให้ฟังเสร็จแล้วคุณแม่ดำเนินเรื่องยังไงบ้าง
ทำไมคุณแม่ถึงมาร้องสื่อแล้วก็ขอความเป็นธรรม
กลัวว่าคดีจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเกิดอะไรขึ้นอีกคะ
ค่ะก็หลังจากที่ลูกสาวได้เล่าให้ฟัง
แล้วก็เราก็ได้ไปแจ้งความตลอดจน
พอแจ้งความเสร็จเราก็ถูกเขาตามไปที่โรงพยาบาลตอนตรวจร่างกาย
แล้วก็วันที่สิบเขาได้มาข่มขู่ที่บ้านโดยพกอาวุธมาด้วยค่ะ
เราได้เล็งเห็นแล้วว่าเราได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาแล้วค่ะ
แต่ว่ามันมันไม่มีความคืบหน้าอะไรค่ะเราเล็งเห็นแล้วว่าไม่ปลอดภัยแล้วอะค่ะ
จนเกิดเหตุบานปลายขึ้นนะคะก็ยิ่งเล็งเห็นได้เลยค่ะ คุณแม่
คุณแม่รู้วันที่เก้าสิงหาแล้วไปแจ้งความวันที่เก้าสิงหาเลยถูกใช่ไหมคะ

แล้วพอเขารู้ว่าไปแจ้งความก็เลยทำให้วันที่สิบสิงหาวันถัดมา
เกิดเหตุว่าพกปืนมาข่มขู่ที่บ้านใช่ไหมคะ

คุณแม่พาน้องไปตรวจไปตรวจร่างกายวันไหนคะ

คือตำรวจมีใบส่งตัวไปให้ใช่ไหมคะ

คุณแม่ตอนที่ตอนที่ไปแจ้งความแล้ว ตำรวจส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายเนี่ย

ถามย้อนนิดนึงน้องได้บอกไว้ไหมขออนุญาตจริงนะคะ

ตัวน้อง ครั้งล่าสุด ก่อนจะเป็นวัน
ที่เก้าสิงหาที่คุณแม่รู้เรื่องเนี่ยมันทิ้งระยะเวลานานไหมคะ

คือไม่แน่ใจว่าการตรวจร่างกายมันจะชัดเจนหรือเปล่า
ถ้าถ้ามันถูกทิ้งไว้หลายวันร่องรอยต่างมันก็อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ชัดเจน

ซึ่งหลังจากไปตรวจร่างกายตามใบส่งของตำรวจแล้ว
ผลตรวจร่างกายยังไม่ออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจนวันนี้ก็ยังไม่ออก

ที่โรงพยาบาลนาทวีค่ะ ค่ะแล้ว
แล้วเรียนเข้าใจถูกไหมว่าที่โรงพยาบาลนาทวีส่งส่งไปตรวจต่อที่
ไม่ใช่ส่งตัวน้องนะคะส่งต่างเนี่ยไปที่โรงพยาบาลสงขลานครินต่อ

ตอนนั้นคุณหมอบอกไหมคะหรือว่าตำรวจบอกไหมว่าผลตรวจ
เพราะเราไปตรวจวันที่เก้าอะนะว่าผลตรวจเนี่ยรออีกกี่วันถึงออกคะ
ได้ไปถามพยาบาลนะคะ พยาบาลบอกว่าระยะเวลาไทม์ไลน์ของมัน สามสิบ วันนะคะ
บวกสามสิบวัน จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรทีนี้เรื่องตรวจร่างกายเอาไว้ก่อนผลยังไม่ออกนะคะทีนี้วันที่สิบเนี่ยเกิดเหตุ
เรียนย้ำอีกทีนะคะเพราะว่าข้อมูลอีกชุดของทหารที่ถูกกล่าวหาก็เป็นคนละเรื่องกันเลยนะคะคุณแม่
คืออันนี้ต้องยอมรับว่าคือชุดข้อมูลเนี่ยมีสองชุดคนละเรื่องกันเลย เอาของคุณแม่ก่อนคือว่าเขามาที่บ้านคุณแม่ใช่ไหม

กี่โมงคะตอนเย็นตอนกลางวันตอนเช้ามาตอนไหนคะ

คุณแม่เล่าเรื่องตอนนั้นให้ฟังหน่อยเท่าที่คุณแม่จำได้
ก็ที่จำได้นะคะตอนบ่ายวันนั้นมีเสียงเคาะประตูหน้าบ้านเราก็เปิดประตูพอเปิดประตูเขาก็เดินเข้ามาในบ้านเราอะค่ะแล้วก็
แล้วก็ถามเขาว่ามาทำไมเขาก็บอกว่าขอคุยกับเด็กหน่อยแล้วก็บอกว่าจะคุยอะไรอีกแล้วก็ได้ทะเลาะกัน
พอทะเลาะกันเขาหันไปเห็นเด็กเขาก็พูดว่าทำไมไม่พูดเหมือนที่บอกให้พูด
พอเด็กเห็นแบบนั้นเด็กก็ร้องพอพอสักพักนึงอะค่ะเขาก็ถามว่าไปแจ้งความทำไมทำไมไม่คุยกันดีๆเขาก็พูดแบบนั้นนะคะ
แล้วก็พอเราเรากับลูกอะค่ะสังเกตเห็นปืนเขาอะคราวนี้ลูกสาวก็ร้องใหญ่เราก็กลัวบอกให้เขาโทรหาพ่อเขาอะให้มาช่วยเหลือเราอะค่ะ
แล้วคุณพ่อมามาด้วยใช่ไหมคะ
คุณพ่อก็มาตอนหลังค่ะมาแล้วก็มาผลักเขาออกไปจากในบ้านเราอะค่ะแล้วก็มีปากเสียงกันที่หน้าบ้านนะคะ
แล้วเหตุเหตุยิงปืนเนี่ยลำดับเหตุการณ์มันเป็นยังไงคะแม่
ก็พอเขามาข่มขู่เราในวันที่สิบใช่ไหมคะวันที่สิบเอ็ดช่วงค่ำเราได้โทรขอความช่วยเหลือจากผู้บังคับบัญชาค่ะ
ผู้บังคับบัญชาก็รับปากว่าจะคุยให้ในวันที่สิบสองแต่ว่าก็มาเกิดเรื่องซะก่อนเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเราอยู่เนี่ยไม่มีความปลอดภัยแน่นอน
วันนั้นเราก็กลับบ้านกันค่ะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดแล้วก็กลับมาในตอนดึกกลับมาในตอนมืดอะค่ะ แล้วก็ แฟนก็ได้ขอออกไป ไปดื่มกับเพื่อนนะคะ ค่ะ อืม
หลังจากนั้นแฟนก็ได้ไปได้ไปซื้อเบียร์แล้วก็ขี่ผ่านหน้าบ้านเขาแล้วก็เขาก็ยิงนะคะโดยแฟนก็ทำการยิงป้องกันตัวเองลงพื้นนะคะ
คุณแม่ทีนี้เอาจังหวะวันวันที่ วันที่เขามาเคาะประตูบ้านเนี่ยนะคะวันนั้นเนี่ยตอนที่คุณพ่อกลับมาแล้วเนี่ยตกลงได้มีการใช้อาวุธหรือใช้กำลังทำอะไรกันหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะพ่อไม่ได้ใช้อาวุธเลยผลักเขาออกไปอย่างเดียวค่ะแล้วก็ด่าทอค่ะ
แล้วเราได้มีการชกต่อยหรือว่าทำอะไรกันไหมคะวันนั้น
ไม่มีค่ะเราไม่กล้าทำนายทหารค่ะ
แล้วก็ไม่มีการใช้ปืนแน่ถูกไหมคะ
ไม่มีค่ะวันนั้นเราไม่มีค่ะ
ทีนี้อันนั้นคือวันที่สิบสิงหาวันถัดมาคุณแม่บอกบอกว่าได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ
ผู้บังคับบัญชาเนี่ยหมายถึงผู้บังคับ กองพันทหารราบที่สามป่ะคะ
ใช่ค่ะ นะคะ คือท่าน อันนี้ฉันก็เช็คตามข่าวนะคะท่านพันโทพานุวัฒน์ใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ อ่าทีนี้พอบอกผู้บังคับบัญชาวันที่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยเอ่อท่านท่านบอกกับคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ
ว่าเดี๋ยววันที่สิบสองจะเรียกมาคุยให้ค่ะ
บอกจะเรียกมาคุยวันที่สิบสองคือเรียกทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ และแต่แต่วันที่สิบสองเนี่ยตกลงได้เรียกไปทั้งสองฝั่งไหมคะ
ไม่ได้เรียกคุยค่ะเพราะว่า แฟนถูกยิงซะก่อนนะคะ
วันที่สิบสองตอนที่บอกว่าขับรถผ่านแล้วแล้วมีเหตุยิงกันเนี่ยตอนกี่โมงคะแม่
วันที่สิบเอ็ดค่ะวันที่สิบเอ็ดอ่า

ใช่ค่ะวันที่สิบเอ็ดช่วงสี่ทุ่มก็ถูกยิงค่ะ
ยังไม่ทันวันที่สิบสองเอาล่ะคุณแม่เดี๋ยวเราขอพักโฆษณาแป๊บเดียว
เดี๋ยวช่วงหน้าทนายเดี๋ยวเรามาตั้งประเด็นเรื่องทางกฎหมายกัน
คืออันนี้มันแบ่งเป็นสองลักษณะใหญ่นะคะคุณผู้ชมคือการพิสูจน์ว่าผิดจริงตามข้อกล่าวหาว่ากระทำต่อเด็กไหม
กับอีกอันหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทหารสองนายในค่ายทหาร
ซึ่งดิฉันเข้าใจได้สิ่งที่เกิดขึ้นในค่ายทหารอันนี้ศาลทหารแต่ประเด็นคือว่าถ้าเกิดขึ้นกับเด็กจริงตามข้อกล่าวหาต้องขึ้นศาลทหารด้วยหรือสักครู่ค่ะ ครับ ค่ะ
คุณแม่ขอย้อนกลับไปถามข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงเดี๋ยวจะถามทนายรัชพลให้ด้วยในข้อกฎหมายนะคะ
คุณแม่ตกลงมาที่เก้าสิงหาคมที่บอกว่ารู้เหตุเนี่ยนะคะรู้รู้ว่าเกิดเหตุกับลูกเนี่ยคือวันนั้นครูโทรมาบอกแล้วแม่คุยกับลูกหรือว่าวันนั้นคือวันที่ลูกสาวเจอทหารคนนั้นหน้าบ้านแล้ววิ่งหนีเข้าบ้านคะ
วันนั้นคือวันที่เกิดเหตุแล้วครูโทรมาบอกเราถึงได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดนะคะ อ่าแล้ว
แล้ววันที่บอกว่าลูกสาววิ่งหนีเข้าบ้านอันนี้คือวันที่แม่จับสังเกตได้ว่ามีอะไรผิดปกติเหรอคะ

ซึ่งอันนั้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นก่อนใช่ไหมคะ

เกิดขึ้นก่อนอยู่ประมาณสักหนึ่งถึงสองอาทิตย์นะคะที่เราเริ่มสังเกตพฤติกรรมลูกอะค่ะ
เพราะฉะนั้นวันที่เก้าสิงหาคือวันที่ครูโทรบอกใช่ไหมคะ

ทีนี้คุณแม่ขอนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะถามทนายรัชพลแล้วว่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะคะไปหาผู้บังคับบัญชาท่านบอกว่าเดี๋ยววันที่สิบสองจะเรียกมา
แต่ว่ายังไม่ข้ามวันที่สิบเอ็ดเกิดสี่ทุ่มวันที่ ยังไม่ข้ามวันที่สิบเอ็ดเกิดเหตุตอนสี่ทุ่มก่อนใช่ไหมคะ

คุณแม่อันนี้ขอให้เล่าลำดับเหตุการณ์อย่างละเอียดที่เกิดเหตุทางฝั่งที่คุณแม่ให้ข้อมูลหน่อยว่ามันเกิดขึ้นยังไงบ้างคะ

หลังจากเราเดินทางกลับจากต่างจังหวัด อ่า ก็สามีขออนุญาต คุณพ่อขออนุญาตไปสังสรรค์กับเพื่อนนะคะ เพราะว่าเครียด
ก็เลยไปซื้อเครื่องดื่มอะค่ะ
พอไปซื้อเครื่องดื่มก็ได้ขับผ่านขับผ่านที่สี่แยกบ้านเขาอะค่ะ
ก็ได้ยินเสียงเรียกได้ยินเสียงเรียกชื่อหลายครั้งก็เลยหันไปดูพอหันไปดูอะค่ะคุณพ่อก็ถูกยิงเลย
ไม่ทราบว่าเขายิงกี่นัดเขาเดินถือปืนด้วยมือสองมือค่ะเข้ามาแล้วก็ยิงเลยเข้าที่ถูกที่ลำตัวสองนัดคือที่ชายโครงแล้วก็แขนซ้ายค่ะ
หลังจากนั้นพอคุณพ่อก็จอดรถแล้วก็เห็นว่าตัวเองมีเลือดออกก็ได้ได้ถามเขาว่าประมาณว่ายิงทำไมอะไรแบบนั้นนะคะ
แล้วก็เขาพอคุณพ่อเห็นเลือดออกก็ได้โยนขวดเบียร์ที่ถืออยู่ในมือค่ะทิ้งลงทั้งหมดนะคะจากนั้นก็ฟังจากคุณพ่อเล่าว่าเขาก็พยายามเดินเข้ามาเพื่อจะยิงซ้ำอะค่ะ
ก็เลย อ่าเอาปืนพกที่อยู่ในกระเป๋าสะพายอะค่ะยิงลงพื้นเพื่อไม่ให้เขายิงซ้ำสองนัดนะคะ จากนั้นก็ก็มีรถขับผ่านเขาถึงได้เดินเข้าบ้านไปอะค่ะ ค่ะ อ่า
คุณแม่อันนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะประมาณสี่ทุ่มคุณคุณพ่อพอจะจับอาการได้ไหมว่าทหารคนนั้นกึ่มกึ่มไหมมึนมึนเมาเมาไหมหรือว่าสติเต็มร้อยคะ อ่าเรา
เราไม่ทราบค่ะในส่วนตัวของเขาเราไม่ทราบค่ะ
แล้วตอนที่ยิงเนี่ยนะคะที่บอกว่าถือปืนมาสองมือสองมือนี่คือสองกระบอกหรือหรือหรือเป็นปืนที่ต้องแบบปืนใหญ่แบบต้องต้องถือสองมือคะ
เป็นปืนสั้นค่ะไม่ทราบชนิดแล้วก็ขนาดเขาจับปืนด้วยมือทั้งสองอะค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
คือกระบอกเดียวแต่ว่าก็คือแบบแบบจับสองมือแบบคือเตรียมยิงคือคือตั้งใจยิงอย่างนี้ใช่ไหมความหมายคือแบบนั้นป่ะคะ
ใช่ค่ะ อ่าแล้วคุณพ่อเนี่ยยิงลงพื้นใช่ไหมคะตอนที่คุณพ่อหรือสามีของคุณแม่ยิงลงพื้นเนี่ย ลงพื้น จุดเนี่ยคือภายในบริเวณบ้านเขาหรือข้างนอกบ้านเขาคะ
บริเวณกลางถนนค่ะเพราะว่าเหตุเกิดบริเวณกลางถนนหน้าบ้านเขา
อ่าแต่ตอนที่เขายิงสามีคุณแม่เนี่ยคือเขายิงมาจากในบ้านตัวเขาอยู่ในบ้านเขาใช่ไหมคะ
ตัวเขาอยู่บริเวณหน้าบ้านเขาอะค่ะไม่ใช่ในบ้านอยู่หน้าบ้านเขาอะค่ะ

อยู่บริเวณนอกรั้วบ้านเขาค่ะเพราะว่ามันพ้นจากที่จอดรถมาใช่ค่ะ
อ่าคุณแม่ตกลงคุณพ่อโดนทั้งหมดกี่นัดคะ
โดนเข้าที่ตัวสองนัดค่ะ

อ่าสองนัดค่ะชายโครงขวาหนึ่งแล้วก็แขนซ้ายหนึ่ง
อ่า โดนสองนัดจำได้ไหมเขายิงออกมากี่นัดคะ
อ่าคุณพ่อไม่ทราบว่ายิงกี่นัดค่ะ
ซึ่งอันนี้ไปตรวจร่างกายมีบันทึกแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ

แล้วคุณแม่ที่ฟังคุณพ่อมาคือแน่ใจว่าคุณพ่อยิงลงพื้น
แน่ใจค่ะเพราะว่ามีหลุมเกิดบนถนนสองหลุม
ซึ่งก็มีการแบบถ่ายภาพตรวจเก็บหลักฐานเอาไว้แล้วใช่ไหมคะ

เอาเบื้องต้นก่อน กรณีที่เกิดเหตุยิงกันในค่ายทหารแล้วทั้งสองคนเป็นทหารเนี่ย ครับผมครับ

ครับแต่ที่ขึ้นสารทหารเพราะสองคนเป็นทหารหรือเกิดเหตุในค่ายทหารคะ
ก็ทั้งสองอย่างครับแต่จริงๆแล้วเขตอำนาจของศาลทหาร
ครับคือถ้าเขาเป็นทหารเนี่ยขึ้นสารทหารอยู่แล้ว

เหตุเกิดในทหารในค่ายทหารด้วยก็เป็นเหตุหนึ่งที่ที่จะขึ้นสารทหาร
แต่ว่าถ้าไม่ได้เกิดเหตุในพื้นที่ของทหาร
แต่ว่าถ้าผู้ที่อยู่ในเหตุร่วมเป็นทหารก็ขึ้นสารทหาร

แม้ว่ามันจะเป็นคดีแบบอาญาทั่วไป
อย่างเช่นสมมุติว่าการกล่าวหามันเป็นเรื่องของข่มขืนผลักผู้เยาว์กระทำชำเลา
เนี่ยนะคะอันนี้ก็ขึ้นสารทหารคือ
ตามกฎหมายของทหารเนี่ยครับพรบพรบธรรมนูญศาลทหารเนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าคุณเป็นทหารเนี่ยก็ต้องขึ้นสารทหาร
ต่อให้คุณกระทำความผิดอาญาเนี่ยคุณก็ต้องขึ้นสารทหาร
สมมุตินะคะถ้าข้อกล่าวหาเป็นจริงนะคะที่บอกว่ากระทำต่อเด็กอายุสิบห้า

แล้วในสารทหารเขาใช้สหวิชาชีพเวลาสอบเด็กเวลาสอบเยาวชนไหม

อันนี้สห วิชาชีพเป็นหลักสากลนะฮะเวลาจะสอบสวนเด็กหรือว่าอะไรอ๋อ
เพราะว่าเด็กบางทีเขาจิตใจสภาพจิตใจไม่พร้อมเท่าผู้ใหญ่
ทีนี้การขึ้นสารทหารเนี่ยนะคะมัน
มันมีหลักปฏิบัติหรือว่าลำดับขั้นที่ต่างจากสารอาญาสารข้างนอกที่เราคุ้นเคยกันไหมคะ

แต่ว่า มันมีความต่างอะไรที่นะคะถ้าถ้าจะกังวลถ้าจะกังวลมันมีความต่างอะไรไหมคะที่เราต้องเข้าใจ
มันไม่สามารถที่จะกังวลได้เพราะว่ายังไงก็ต้องขึ้นศาลทหารครับ
เราจะขอย้ายไปสารพลเรือนไม่ได้อยู่แล้ว

แล้วถ้าขอคู่ขนานก็ไม่ได้ใช่ไหม?

ครับกฎหมายเปิดช่องกฎหมายกำหนดว่าคุณต้องขึ้นศาลทหาร

ตำรวจสอบสวนนะฮะสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วส่งให้อัยการอายการทหาร
อายการก็ส่งฟ้องสารทหารไป
ตำรวจก็ทำหน้าที่เหมือนข้างนอกปกติ

แล้วอย่างนี้

คือ ถ้าจะกังวล

คือจะกล้ารวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้ามีมากพอเพื่อมัดผู้ถูกกล่าวหา
ซึ่งยศสูงกว่า โจทย์เหรอคะ ครับ ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ของเขาอย่าง
ที่ครับผมตำรวจยศใหญ่ๆก็มีนี่ ก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้อยู่แล้วครับผม
อันนั้นอันนั้นเป็นความเชื่อมั่นของของผู้เสียหายมากกว่า
ครับ แต่ยังไงยังไงเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นคดีเกี่ยวกับเด็ก
ทหารสองคนยิงกันเนี่ยนะคะสารทหารทั้งหมด คุณแม่ค่ะ ค่ะคุณแม่จากที่คุณแม่บอกเนี่ยนะคะ ครับผม ใช่ครับผม ค่ะ
ที่บอกความกังวลใจก็คือว่าจะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่าดิฉันขอย้อนถามกลับไป
หลังจากที่เกิดเหตุสี่ทุ่มวันที่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย
หลังจากนั้นตกลงในในทางวินัยทั้งคุณพ่อของเด็กนะคะ
แล้วก็ทั้งทหารคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยถูกลงโทษ จากผู้บังคับบัญชาเหมือนกัน
ตามลำดับทั้งคู่พร้อมกันไหมคะ อ่าโดยวันแรกนั้น
เราเห็นคุณพ่อถูกขังพร้อมกับเขาเหมือนกัน อ่า
แต่ตอนที่คุณพ่อถูกขังอยู่เราก็ไม่ทราบว่าทำไม
นายทหารคนนั้นถึงยังขับรถยนต์ไปไหนมาไหนได้
อันนี้เราไม่ทราบตรงนี้ค่ะ ว่าทำไมถึงถูกขังไม่เหมือนกัน
หรือเป็นเพราะว่าผู้พันไม่มีสิทธิ์ขังในทหารจริงเหมือนที่ผู้พันพูด
อันนี้เราก็ไม่ทราบจริงค่ะในส่วนนี้แล้วก็ส่วนที่ถูกไล่ออกจากบ้านพักนั้นก็โดนเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ในส่วนรอพักราชการนี้ก็น่าจะเหมือนกันเช่นกันนะคะ
เอาอย่างนี้นะคะอะไรบ้างที่ที่ที่ผ่านมาจนกระทั่งเนี่ยวันนี้ที่เราคุยกันที่สามีคุณแม่โดนบ้างแล้วคะ

ขังไล่ออกจากบ้านพักค่ะอ่า
แล้วก็เหลือพักราชการนี้แหละค่ะที่เรายังไม่โดน
ขังและออกจากบ้านพักพักราชการแต่รู้สึกพักราชการเนี่ยคือยังไงก็โดนถูกไหมคะ
เพราะว่าอันนี้แค่รอหนังสือจากจากต้นสังกัดเท่านั้นถูกไหมคะ

ทีนี้ขังก่อนขังเนี่ยโดนไปกี่วันคะแม่
ขังโดนไปเจ็ดวันค่ะ
วันซึ่งอันนี้เนี่ยจากที่คุณแม่บอกคือได้รับการบอกกล่าวมาว่าขังเนี่ยต้องขังทั้งคู่ถูกไหมคะ
แต่ที่คุณแม่บอกเนี่ยคือในระหว่างเจ็ดวันที่สามีโดนขังเนี่ย
มีคนเห็นหรือคุณแม่เห็นเองว่าทหารคนนั้นเขาขับรถอยู่ข้างนอกคะ

ซึ่งตอนนั้นสามีเนี่ยโดนขังอยู่กี่วันเราถึงเห็นเขาเขาขับรถอยู่คะ
ประมาณสองวันแล้วอะค่ะ

แล้วได้ถามใครไหมคะว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงกันนะ
ตกลงขังเหมือนกันยังไงคะ
ถามนายทหารซึ่งนายทหารก็ก็บอกว่าไม่ทราบค่ะ
แล้วในระหว่างที่สามีโดนขังเนี่ยนะคะ

เขามาพยายามจะติดต่อคุณแม่
มาหาที่บ้านหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ในระหว่างที่สามีโดนขังช่วงนั้นไม่มีการติดต่อค่ะ
ส่วนออกจากบ้านพักเนี่ยก็ชัดเจนว่าออกทั้งคู่ถูกหรือเปล่าคุณแม่

ส่วนพักราชการเนี่ยถ้าโดนก็ต้องโดนพร้อมกันอีกถูกใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นที่คาใจคือเพราะเอิญว่ามีเรื่องเห็นขับรถอยู่ในวันที่สามีโดนขัง
ทั้งที่จริงต้องถูกขังพร้อมกันอันนี้คือหนึ่งหนึ่งเรื่องที่ทำให้กังวลคดีใช่ไหมคะ

คุณแม่ค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า

แต่เดี๋ยวจะหาเวลาคุยกับคุณแม่ตอนท้ายอีกนิดนึงแล้วก็ทนายรัชพลด้วย
เดี๋ยวช่วงหน้าเราต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะ
คือเราโทรเรียงลำดับผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ต้นลงมาทั้งหมดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการ กองพลนะคะต้นสังกัดเลยนะคะ
หรือว่า ซึ่งท่านก็มอบหมายให้เป็นโฆษก กองทัพภาคที่สี่เป็นคนชี้แจง
ซึ่งท่านโฆษกให้ข้อมูลนะคะแต่ว่าท่านขออนุญาตยังไม่ยังไม่ให้สัมภาษณ์
แล้วก็โทรไล่เรียงมาจนถึงแม้กระทั่งผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามนะคะ
บอกเป็นผู้บังคับบัญชา ก็ยังไม่ให้นะคะ
แล้วเราก็โทรหาตำรวจนะคะผู้กำกับหรือแม้กระทั่งพนักงานสอบสวนให้ข้อมูล
แต่ว่าทุกท่านยังไม่ให้สัมภาษณ์เรานะคะในวันนี้
แต่เดี๋ยวข้อมูลที่ว่าเดี๋ยวมาขมวดช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ซึ่งในส่วนของผมเองในฐานะเป็นผู้บัญชาตามลำดับชั้นนะครับ ก็ได้รายงานให้กับ แม่ทัพภาคที่สี่ให้กับทางกองทัพบก ทราบแล้วนะครับ
เพื่อที่จะ ได้ ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปนะครับ
ซึ่งเมื่อเราได้ตั้งกรรมการสอบสวนแล้ว
ก็ได้ลงโทษทางวินัย
จากนั้นก็ นายอามพระธรรมนูญพิจารณา เรื่อง
อยู่นะครับเพื่อที่จะดำเนินการสั่งพักราชการต่อไป
ซึ่งในขณะนี้เรากำลังดำเนินการสั่งพักราชการอยู่ครับ
สั่งสั่งพักราชการทั้งสองท่านหรือว่าท่านเดียวก่อนครับ
ในขั้นต้นในขั้นต้นในส่วนของผู้ ถูก กล่าวโทษในเรื่องของ คดีข่มขืน นะครับ
คุณผู้ชมคะในส่วนของทหารเองก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะคะ
ถ้ามีความผิดก็จะมีการลงโทษทางวินัยร้ายแรงนะคะ
คือยังไงก็ชั้นต้นต้องเป็นตำรวจอยู่แล้ว
แล้วก็ส่งอายการทหาร เพื่อดำเนินคดีในศาลทหารนะคะแล้วก็ในส่วนของข้อมูลจากทางตำรวจนะคะ ใช่ครับ
บอกว่ามีการสอบไปแล้วทั้งหมดหกคนนะคะแล้วก็จะมีการไปชี้จุดเกิดเหตุเร็วนี้นะคะ
รวมถึงมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็มีการฝากขังไปแล้วนะคะ
ในคดี ข้อกล่าวหาพรากผู้เยาว์แล้วก็ ข้อกล่าวหาข่มขืนนะคะ
ส่วน ผลการตรวจร่างกายจนถึงณวันนี้เท่าที่มีข่าวออกมาก็ยังรออยู่นะคะคุณผู้ชม
มาที่ทนายรัชพลก่อนเดี๋ยวไปปิดท้ายที่คุณแม่ค่ะ
คือ เอ่อ เรียนขอกลับไปที่ข้อหากรณีกล่าวหาเขา ว่าข่มขืนกระทำชำเราแล้วก็อาจจะมีเรื่องพรากผู้เยาว์ด้วยเนี่ย นะคะครับ ครับ
มันมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งออกมานะคะข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่ออกมาก็บอกว่าจริงๆแล้วมีการคบหา กันระหว่าง
น้องผู้หญิงกับทหารคนที่ถูกกล่าวหาแต่อันนี้เป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็ลองถามดู
สมมุติสมมุติมัน คล้ายๆคดีอื่นๆสมมุติว่ามันสมมุติว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยดิฉันเข้าใจถูกไหมว่ากฎหมายก็ไม่ได้คุ้มครองโดยการเอาพฤติกรรมการคบหากัน ให้พ้นผิดจากอายุของผู้เสียหายที่เป็นเด็ก ครับผมครับ ครับ
ต้องโตไปก่อนเขาถึงกฎหมายถึงจะเปิดช่องให้ให้เด็กไปคบได้โดยไม่โดยไม่ต้องยินยอมจากผู้ปกครอง
ทีนี้ครับการพาเด็กไปที่อื่นนะฮะโดยไม่ขอคุณพ่อคุณแม่โดยคุณพ่อคุณแม่ไม่ยินยอมอะไรก็แล้วแต่
เขาเรียกว่าเป็นการพรากผู้เยาว์ไปจากบิดามารดาครับโดยที่บิดามารดาเนี่ยไม่ยินยอมก็เป็นความผิดอ่า
คืออายุสิบห้าเนี่ยกฎหมายก็ยังคุ้มครอง คืออย่างน้อยภาคผู้เยาว์เนี่ยปฏิเสธกฎหมายไม่ได้ใช่ครับ ผม

ส่วนข้อหาที่ที่หนักไปกว่านั้นคือเรื่องของการมีความสัมพันธ์กันเนี่ยนะคะ

อันนี้ตัวกฎหมายก็จะคุ้มครองตัว
ผู้หญิงที่อายุเท่านี้ไว้

ก็เป็นความผิดฐานพรากผู้เยาว์ไงครับ ครับ

แต่จะยังไม่หลุดภาคผู้เยาว์ ใช่ยังไงก็โดนพรากผู้เยาว์อยู่ดีครับ

ขืนใจกันหรือเปล่าใช่ไหมคะ ใช่ครับผม

อย่างที่ถามคือในสารทหารเนี่ย
เวลาสอบเด็กก็ต้องใช้สหวิชาชีพอยู่ดี

ขอโทษนะคะ การการพิสูจน์ว่ามีการครับ

ในการกระทำเนี่ยมันพิสูจน์กันยากไหมเวลาเขาสู้คดีกัน

มีร่องรอยการขัดขืนไหมอย่างนี้ครับ

มีคลิปมีที่เขาบอกว่ามีคลิป
ขู่อันนี้ก็อาจจะมาอ้างได้

ฉันฟังคนอื่นเข้ามาแหละเวลาเขาอธิบาย

ใช่ครับ แต่อันนี้เรียนไม่แน่ใจว่ามันทิ้งระยะเวลามาขนาดนี้มัน
มันจะมีผลตรวจร่างกายมาใช้ในศาลได้เหรอ?

แล้วไปแจ้งความวันที่เก้าเลยมันก็น่าจะโอเคน่าจะมีเก็บพยานหลักฐานได้อยู่บ้าง
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะถ้าภายในวันเดียวกันเนี่ยผมว่าค่อนค่อนข้างจะ น่าโอเคอยู่อะครับ
คดีลักษณะแบบนี้ยากไหมคะคือมันบวกความเป็น พื้นที่ทหารเข้าไปด้วยนั่นแหละมันจะ
มันจะยากไม่ยากมันอยู่ตรงที่ข่มขืนหรือเปล่าเท่านั้นนะครับแต่ภาพผู้เยาว์เนี่ยแน่
โดนโดนใช่ไหมคะส่วนเรื่องที่ผู้ใหญ่ใช้อาวุธต่อการในค่ายนี่ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง ใช่ครับอันนั้นก็

ค่ะก็เป็นเรื่องทหารลงโทษกันนะคะ
คุณแม่ค่ะค่ะปิดท้ายนิดเดียวแม่จ๋าคือเราเข้าใจถูกไหมที่เราคุยกันมา
คือวันที่คุณแม่รู้เนี่ย วันนั้นมีมีเหตุกับน้องหรือเปล่าคะ

เพราะฉะนั้นก็ไปตรวจร่างกายวันนั้นเลยถูกไหมคะ
วันนั้นลูกสาวถูกข่มขืนไหมใช่ไหมคะ

คือที่รู้เนี่ย คือรู้วันนั้นเพราะครูโทรบอก

แต่ว่าเหตุที่เกิดล่าสุดก่อนวันที่จะรู้เนี่ย
มันทิ้งช่วงไปประมาณสักเท่าไหร่นะคุณแม่ขออีกที
เหตุที่เกิดล่าสุดก่อนที่เราจะรู้วันที่เก้าอะค่ะไม่ นานค่ะ ใช่ใช่

ไม่เป็นไรคุณแม่ไม่ต้องบอกอันนี้เอาเป็นข้อมูลในคดีนะคะ
คือที่ถามคือห่วงเรื่องการตรวจร่างกาย ใช่ครับผม
เอาอย่างนี้ค่ะคุณแม่ค่ะถ้ามีติดขัดหรืออะไรประการใด
แล้วคิดว่าสื่อมวลชนช่วยได้คุณแม่ก็ปรึกษาสื่อมวลชน
จริงค่ายไหนก็ได้นะคะเขายินดีช่วยทุกสำนักนะคะ
ยังไงอันนี้เดี๋ยวเราตามเรื่องต่อกับไทยรัฐทีวีนะคะแม่

ขอบคุณค่ะ อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ